รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

วันนี้ตั้งใจจะไปงานเลี้ยงรุ่น

โอ้ เรียนจบสารศาสตร์เหรอ ครับ

ไม่ได้ ออกก่อน
ไปเลี้ยงรุ่นไง เออตอนนี้ เลี้ยงรุ่น

เอ้าแล้วน้ำแข็งใสเมนูไหนราคา

น้าบอกจะเอาน้ำแข็งใสไปเลี้ยงเพื่อน เออ

เจ้าป้า ป้าคนนี้กูกินตั้งแต่เด็กแล้วอะ ไอ้ที่ไอ้ที่มีรถสองขาแล้วก็แขก เออแหละป้า
แหละ โอ้โหน้ากินตั้งแต่เด็ก เออปลาอีทปลาอีท แกบกบ

แกบกบ อืม โอ้โหนานมาก ป่านนี้

กว่าปีแล้วมั้ง บ้าคนไม่ได้ถัง

ลี้ยงเพื่อน ตอนเด็ก แต่มันอร่อยจริงนะเว้ย

เขาป้า แล้วตอนนี้นะ ใช่
สิบกว่า โอ้ยป้านั่นนอน
คุยกับรากมะม่วงไปแล้ว เฮ้ยไม่แน่นะ

ชาติ แหมที่พี่ดูดข้ามปีเลย อันนั้นมันเป็นวิถีของคน

ใส่แล้ว เขาเรียกพวกบิงซู อะไรพวกเนี้ย ปังเย็นอะไรเงี้ย เขาเรียกอะไรเจ๊ อ่า บิงซู บิงซู เบิร์ดอันนั้นเขาเรียกบิงโก
นี่มึงไปเล่นที่ไหนมาเนี่ยนะบิงโก้ เออปวดหัว เออเดี๋ยว อะไรวะ
มันต้องปังเย็น บิง
ซูอะไรพวกเนี้ย น้ำแข็งใส

แต่ว่าถ้าจะให้เด็ดจริงนะมันมีอยู่ร้านนึง

อร่อยมากบอกเลยกินแบบคุ้มราคาไม่แพง

ก็มีหมูหมึกกุ้งเอาไปหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง

ใจเย็นๆเอาไป

โอ้เจ๊แล้วมันแพงหรือเปล่าล่ะ
ก็ไปดูเมนูเขาก่อนสิว่าเมนูไหนถูกที่สุด
อ้าว แล้วเมนูไหนเล่าราคา

เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ซิกเนเจอร์ครีมชีส สอง.
ผสมช็อกโกแลตและกาแฟ
ไอศครีมโฮเมสรสชาเขียว
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงปวนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ต้อนรับครูกุ๊กค่ะ

อ่าตอนนี้ก็มีบัลเล่แจ๊สแดนซ์ ฮิปฮอป ว้าว
ครูสอนเต้นเนี่ยจะเก่งช้อปปิ้งได้ไงอะคะ

และมะปรางหนึ่ง กิโลกรัม ราคาอยู่ที่ ค่อยแพงกว่า

ตอนนี้สะสมไปแล้ว แปดพัน บาท

เห็นบอกว่าจะมีใครมาหา
เฮ้ยน้า น้าคอ เฮ้ย เอ้ย
อ้าว

ไหม เอาไม่ได้เหมือนกัน อ๋อ

อาเบิร์ตที่รักสัตว์ใช่ไหมคะ

ไอ้นี่รู้ ฟัง

เฮ้ยอะไรน่ะ อ๋อนะหนูซื้อส้มมาฝาก เนี่ยนะ รู้ไหมว่าส้มบางอะไรหวาน เอ อ บางมด บางลูกนะเนี่ยซื้อมาบางลูกก็เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวแบบเนี้ย

โอ้ยพักนี้ไม่เจอตั้งนานเนี่ย

หลานน้านี่กินเนื้อที่เหมือนกันนะ

แล้ว ทำงานอะไรอะหลานนะ ขอบคุณค่ะ

เฮ้ย เออ แพง

ก็นวดแบบนวดปกติ

ผ่อนคลายคลายเส้น เฮ้ยจับกระใสดึงกระสือล้างกระสวย อ่าใช่

ลองวอร์มดูดิอีหนูนวดเป็นจริงเปล่า

อย่าเล่นอย่างนี้ลูกหลุดไปประกอบยากไอ้ตัว
นั่งนั่งนั่ง อะนั่งนั่งนั่ง ไหนไหนลองนวด
ลองนวดให้อาดูก่อน นวดแบบไหนลูก

ก็นวดก็มีนะคะ แบบนวดหัวร้อนถึงมื

รถแทบไม่ทัน ลองได้ไหม มามา

นวดหัวร้อนถึงปลายมือเลย
โอ้ร้อนทั้งงอเลยป้า เฮ้ย

ษอุ้ยอย่าเลยเดี๋ยวฝ่าเท้าหนูสกปรก เอาดิเอาง่ายๆ ตอนนี้ทำงานอะไรอะ เออ อ๋อตอนเนี้ยเหรอคะตอน เนี้ยก็ก็
เป็นผู้จัดการอะนั่งนั่งนั่ง นะอ่าใช่ค่ะ ผู้จัดการห้องน้ำ เอ้ยผู้จัดการ ผู้จัดการแบงค์เหรอ เฮ้ยมันเป็นยังไงวะผู้จัดการห้องน้ำ อ้าวก็เนี่ยจัดการล้างส้วมอะไรอย่างเงี้ยนะ หลายหลาย

ห้องอาหาร แน่นี่เมื่อก่อนทำแผนกอะไรนะพี่ เมื่อก่อนอยู่ในครัว เออ อะไรนะ

หมดเลยสุดยอด

หาว่าเราทำไม่ดีสกปรก
เอ้า ย้ายแผนกอีกแล้ว

ให้กลับไปอยู่ในครัวอย่างเก่า

พอทำยำออกไปให้ลูกค้าลูกค้ากิน
เข้ามาหาว่าเราทำไม่เป็น
หาว่าเราทำยำแล้วใส่เนย

แล้ววันนี้มามาหาน้าอย่างเดียวเหรอ อ๋อ

ก็อยากได้เอ่ออะไรทำความสะอาดนะคะนะ

ก้อนดับกลิ่นกุหลาบ

ของฉันติดไปด้วย อ๋อ

วางในที่อับที่เหม็น

นี่ลูกเหม็นลูกใหญ่
ดับกลิ่นได้ทั้งห้องสุขา

อันนี้ถูกกว่า อันนี้เหรอ อันนี้ถูก

อะไรก็ได้ที่มันแบบถูกที่สุดอะ

ของสามอย่างเนี่ยแบบไหนราคาถูกที่สุด
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นตาช้าง

นี่คือกลิ่นกุหลาบนะฮะก้อนดับกลิ่นหนึ่งร้อยกรัม

อันนี้เป็นตลับดับกลิ่นกลิ่นมะลิจ้ะ

อันนี้ลูกเหม็นครับผมแบบลูกใหญ่นะฮะเก้าสิบห้า

ถ้ามีไว้ผู้ใหญ่ไม่เหม็นลูกเหม็นคนเดียว

ทั้งสามแบบนี้ค่ะตราช้าง

อะไรถูกสุดหาให้เจอ มั่นใจว่า ลูกเหม็นนะคะ งั้นเป๊กจะ ข้อนี้ค่อนข้างมั่นใจ อันนี้น่าจะถูกสุด ใช่
เฉลยที่อันแรกค่ะก้อนดับกลิ่นร้อยกรัมกลิ่นกุหลาบที่คุณครูกุ๊กไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
และตลับก้อนดับกลิ่นค่ะอันนี้เป็นกลิ่นมะลิค่ะน้ำหนักเท่ากันค่ะที่คุณครูกุ๊กไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

เพราะว่าลูกเหม็นลูกใหญ่อันนี้ต้องถูกกว่ายี่สิบแปดบาท
มาดูกันค่ะว่าสินค้าชนิดนี้ที่คุณครูกุ๊กเลือกราคาอยู่ที่
เก่งมากลูกเหม็นลูกใหญ่เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ผ่านข้อสี่มาแล้วค่ะตอนนี้คุณครูกุ๊กสะสมไปแล้วค่ะหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

เงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะไปถามครูกุ๊กเลย
เพราะว่าตอนนี้ครึ่งทางแล้วคุณครูกุ๊กคะสะสมมาแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าคุณครูหยุดเป๊กจะแบ่งให้คุณครูครึ่งหนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย บาท
แล้วกลับไปสอนเด็กนักเรียนที่รออยู่
หรือว่าจะไปต่อเพื่อไปลุ้นสองหมื่นห้าพันบาทค่ะคุณครู
ครึ่งทางแล้วค่ะอันนี้อยู่ที่คุณครูกุ๊กเอง

แต่ถ้าไปข้อหน้าเงินสองหมื่นห้ารออยู่

ก็ไปหยุดในข้อหน้าก็ได้แล้วก็เอาไปครึ่งหนึ่ง หมื่นสองพันห้าร้อย
คุณครู อันนี้แล้วแต่ พี่ตีสองหมื่นห้าพันเลยนะ
ก็สองหมื่นห้าเยอะนะ เยอะ ถ้าเกิด เอ เยอะนะ แต่ถ้า ตอบผิดก็มือเปล่านะคุณครู
ไม่กดดันเลยค่ะให้เวลาค่ะ เสี่ยงดวงกันไหม
มันอยู่ที่จิตใจของคุณครับ ว่าคุณครูจะเข้มแข็งพอไหม

ข้อที่สี่ผ่านไปแล้วตอนนี้สะสมมาแล้วหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท
คุณครูจะหยุดหรือจะไปต่อคะ
โอเค ไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ
ถ้าไปต่อค่ะคุณครูกุ๊กค่ะข้อต่อไปค่ะคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
นี่คือแป้งประกอบอาหารนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ
กรัม สองซอง
ของน้าก็โกกิเหมือนกัน แต่ของน้าเป็นเกล็ดขนมปังชุบทอด โกกิ

นี่สองร้อยกรัม ราคาไม่แพง ค่ะเป็น

โกกิเหมือนกันครับผมแต่ว่าเป็นแป้งทอดกรอบนะครับผม
รส hot and spicy นะฮะและกระเทียมพริกไทย สองร้อยสิบหก กรัมแพง
ราคาถูกมาก ยาวแต่ชื่อราคาถูก

นี้มองผิวเผินนะคุณครูกุ๊กเหมือนครูจะรู้แล้วว่าอะไรถูกสุด
เพราะฉะนั้นตึกตองดูให้ดีนะคะเพราะว่าคำถามข้อนี้ค่ะ
ลังเลอยู่นานกว่าจะตัดสินใจเล่นและสุดท้ายเล่นจนได้
นี่คือคำถามข้อที่ห้าค่ะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์จากโกกิทั้งสามชนิดนี้คุณครูกุ๊กชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ ลังเลอยู่นานกว่าจะตัดสินใจไปต่อในข้อ สองหมื่นห้าพัน บาทนี้ครูกุ๊กต้องตอบให้ถูกเท่านั้นไม่งั้นต้องมือเปล่ากลับบ้านไปช่วงหน้ากลับมาลุ้นกัน